ใกล้เข้ามาอีกนิดเถอะ

มันจะบอกว่าใกล้แล้วใกล้วันที่หนึ่งเมษาทุกทีแล้ว
ใครรอเลขเด็ดจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง

ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากันเลย
น้องอุ๋งอิ๋งจับเลขลอตเตอรี่ให้ชาวคณะ
เห็นซัดกันไปเลย
ใกล้ฉันเห็นไหมล่ะ ใกล้เข้ามาอีกนิด
ชิดเข้ามาอีกหน่อย

คนที่น้องอุ๋งอิ๋งจับเลขให้บอกว่า
เลขอุ้ยเลขศูนย์สองกับเลขศูนย์หนึ่งเนี่ย
มันคล้ายกับเลขป้ายทะเบียนรถที่ขับมาเมื่อวานเลยนะ
เออส่วนแม่ค้าแผงก็ตื่นเต้นไปด้วยค่ะบอกว่า
รู้สึกว่ารางวัลที่หนึ่งสิมาแตกอยู่มองนี่แล้วเด้ อ๋อแต่ก็คือถูก รู้สึก
รางวัลที่หนึ่งมันจะมาออกตรงแผงนี่แหละ
แมนเออนะคะแต่เชื่อว่าน่าจะมีเลขอื่นเนี่ยจากน้องอุ๋งอิ๋งออกมาอีก
เอฟซี สามารถติดตามกันได้จนกว่าจะถึงวันที่หนึ่งเมษา
เราจะนำมาฝากเรื่อยเป็นของหวาน
เออเป็นแบบว่าของหวานทานง่ายติดตามกันด้วยนะคะ
แต่ที่นี่ต่อกันเลยดีกว่าพี่วีวีรภาพของเรา

โพสต์ภาพไข่เจียวกับข้าวเปล่านี่เลยบอก

มันเหมือนมีความในอะไรสักอย่าง
บอกว่า เป็นมื้อเที่ยงที่ง่ายแต่ว่าเปี่ยมด้วยความหวัง
ไม่หวังยังไงคุณผู้ชมโอ้โห

เออนะคะเลยจานข้าวไปเลยคุณผู้ชม
รู้สึกว่าเป็นเมนูหรูหรานะ
ราคาแพงทางด้านขวาเนี่ยไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านถ้าถูกขึ้นมา

แต่ถ้าไม่ถูกถ้าไม่ถูกนั่นแปลว่าที่อยู่ข้าง

เออนะคะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
หลังจากที่พี่วีโพสต์ภาพนี้ก็มีหลายคนคอมเมนต์บอกว่า
เออเราก็มีความหวังเหมือนกันนะพี่วี
แล้วก็ยังมีทั้งแซวว่าเดี๋ยวพอวันที่หนึ่งจะมารอดูว่า
กับข้าวอื่นเพิ่มนอกจากไข่เจียวจะมีอีกหรือเปล่า
หรือว่าจากข้าวไข่เจียวจะเหลือแต่ข้าวเปล่าแล้ว
ข้าวเปล่าคลุกกับน้ำปลาโหสุดยอดเลยพี่วี

ตเตอรี่ คลุกกับลอตเตอรี่ขยำกินเข้าไป
ไม่นะคะแต่ว่าดิฉันส่องแล้วค่ะ

เออก็ตามที่เรียงกันนี่แหละค่ะ